โรงงานแรงการตัวเป็นละคร
อันนี้รักให้สวัสดี
นะ

มันไปทอดไปอะพอ
เร็วพอพอมาแล้วเร็ว
ป๊าป๊าป๊า
มา
พี่มันนั่ง

เป็นการตบมือค่ะ ค่ะ เพราะใช่ค่ะเพราะว่าที่คุณตำรวจเมื่อวานคุณตำรวจอ่าตรวจตรวจเบื้องต้นก็คือจะมี อ่าจุดสองจุดตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ด้วยซึ่งคงคุณตำรวจว่าคงไม่ใช่การปัดมือหรอก เป็นการตบมือ ตบแรงเลยใช่ไหมครับ

อยู่อย่างนี้ดิวไม่ปรับปรุงเรือมันก็ล่ม อ่าดิวก็ต้องออกไปหางานทำ ที่สุดก็คือไม่มีเงินเงินหาย เงินหายเงินในบ้านลูกไม่มีข้าวกิน แล้วก็กลับไปบ้านก็กรีดกรีดเอาแต่นอนบ้านนี้พี่เคยเข้าไปพี่วิ่งออกมาแทบไม่ทัน เอืม อะฮะอะไรคือที่สุด เพราะ หมือนนอนกับถังขยะ จริงๆ ไม่แรงไปหรอ
ก็คือตอนนี้ระหว่าง เอ่อ ลูกสองคนที่เหลือดีดี้กับลูก้าคุณพ่อพยายามที่เข้าจะเข้าไปเยี่ยม
แล้วก็เริ่มถ่ายคลิปสร้างความกดดันทำให้เหมือนสร้างความกดดันให้กับเขา
แล้วสร้างมีความรู้สึกเหมือนพ่อแม่จะไปทะเลาะกันเด็กก็กลัว
หรือเราไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรที่คุณแม่ไม่เคยที่จะให้คุณพ่ออยู่กับลูก
โดยอ้างเหตุผลว่าคุณพ่อชอบทำร้ายร่างกายอันนั้นเราก็ไม่ทราบ